ระเบิดความยิ่งใหญ่อีกครั้งกับฟุตบอลเจ็ดคน
รายการที่มีเงินรางวัลสูงสุดกว่า สอง ล้านบาท

ล่าสุดได้ทีมที่ผ่านการคัดเลือก
จาก แปด จังหวัดทั่วประเทศจำนวน สิบหก ทีม
ที่พร้อมลงชิงชัยรอบสุดท้าย

โดยปีนี้มีการดึงอดีตนักฟุตบอล
อย่างเอมิลเฮสกีและเอมันโกคานู
มาร่วมสร้างสีสันในแมชการแข่งขัน

จะเป็นในลักษณะฟุตบอลเฟสติวัล
ที่เอาฟุตบอลและบันเทิงมาไว้รวมกัน

จะได้สัมผัสกับกิจกรรมในครั้งนี้ครบทุกมิติ

เราต้องการที่จะ ช่วยพัฒนานะฮะเรื่องของตัวฟุตบอลนะฮะ
เราก็ให้โอกาส amateur player นักฟุตบอล

ปีนี้มันก็จะไม่เหมือนของซีซั่นแรกที่เราจัด
Entertainment ก็จะเป็นพวก food truck เป็นมินิคอนเสิร์ตเป็นอะไร
ท้ายที่สุดเนี่ยคืองานวันเสาร์เนี่ยเป็นงาน final เนี่ย

ทั้งหมดเนี่ยจะมีทีมมาร่วมงานทั้งหมด สิบหก ทีมด้วยกัน
แฟนบอลที่ชื่นชอบความสนุกตื่นเต้น
ของรายการช้างฟุตบอลเซเว่นส์
สามารถติดตามการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศได้
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ที่สนามซุปเปอร์คิกย่านเหม่งจ่าย
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน